คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์สำคัญเลยทีเดียว
สำหรับพี่น้องประชาชนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ดูเหมือนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องแน่นอน
มีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของประชาชน

เหล่านี้เองมีองค์ประกอบหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
สามารถที่จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ดังนี้
กลุ่มแรกนะครับก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกินสิบไมครอน
กลุ่มที่สองก็คือสารเคมีต่างครับที่ปรากฏอยู่ณขนาดนี้
สารเคมีเหล่านี้เองมีผลต่อร่างกายของเรา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจ
รวมไปถึงสมองนะครับไปเกาะกันกับกลุ่มฝุ่นละอองขนาดเล็ก
และอย่างที่บอกแล้วครับด้วยขนาดที่เล็กแบบนี้เอง
เข้าสู่ร่างกายของเราแล้วก็จะไปเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด
รวมไปถึงผนังระบบทางเดินหายใจ
อาการเบื้องต้นก็จะเกิดอาการระคายเคืองอักเสบ
ถ้าหากสะสมติดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน
ก็มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้อย่างที่บอกไปเลยครับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมา
สถานการณ์หมอกควันไฟป่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ

ก็ประสบปัญหานี้มานานหลายปีนะครับ

แต่เดิมนี่ความรุนแรงมากกว่านี้นะครับ
วันเนี่ยไม่รุนแรงเท่าปีที่ผ่านมานะครับ
แต่สิ่งที่เราคงจะ

ตอนนี้เองอัตราผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัว

นี่เป็นผลพวงมาจากหมอกควันเหล่านี้
ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับมากน้อยแค่ไหนครับ
ช่วงนี้ประมาณแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไม่มากแต่เราก็ระวังอยู่ตลอดเวลาครับ

แนะนำเรื่องแมสเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยช่วยได้แน่นอนนะครับ
ครับ ได้แน่นอน แล้วก็มีแว่นตาช่วยได้
กับการหลีกเลี่ยงอยู่กลางแจ้งในบริเวณที่หมอกควันหนาทึบ
อย่าให้อยู่เป็นเวลานานก็จะช่วยได้
ปัญหานี้ไม่นานครับไม่นานครับอยู่ไม่กี่อาทิตย์ครับเดี๋ยวช่วยกัน
ครับ ประชาชนก็จะได้ไม่ไม่ประสบปัญหาสุขภาพครับผม
ครับขอบคุณหนึ่งคำยืนยันนะครับ
จากผู้ในการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
นายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาลนะครับ
ภาพรวมแล้วสถานการณ์หมอกควันตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเบาบางกว่าปีที่ผ่านมา
ผู้ป่วยก็ลดลงด้วยแต่หลังจากนี้เป็นต้นไป

เพราะว่านี่คือภัยที่อาจจะใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ